คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะที่เกิดขึ้นมันเป็นเหตุการณ์ระทึกเลย
ผู้ชายคนนี้เขาขับรถมาแล้วก็มาจอดหน้าร้านเค้กที่ฉะเชิงเซานะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ผู้หญิงลงมาก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนะ
จังหวะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายที่เดินตามมา
อย่ากระพริบตาเลยนะคะอันนี้เป็นจังหวะที่ผู้หญิงเปิดประตูลงมา
เดินมาแล้วผู้ชายเดินตามอุ้ย ผู้ชายเนี่ยหายพลึบไปเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นเสี้ยววินาทีร่วงลงไปในหลุมตรงนั้นเลยค่ะ
เนี่ยแล้วคือมองตรงนี้มันก็ไม่เห็นนะคุณสืบสกุล
เพราะว่ามันก็ดูแบบเหมือนจะเป็นถนนปกติอันนี้ถ้าเกิดว่าเรามองในมุมในมุมจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
แต่นี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ผู้ชายคนนี้ร่วงลงไปในท่อ
ซึ่งพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงที่มาด้วยกันเนี่ยต้องตะโกนเรียกให้คนมาช่วย
ผู้ชายเสื้อขาวที่ร่วงลงไปในท่อนั้นเขาก็ได้รับบาดเจ็บนะ
มีแผลจากการถูกปูนแล้วก็เหล็กขูด
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนเย็นเมื่อวานหน้าร้านเค้กคุณจ๋อม
ริมถนนจรัญญานนท์ที่อำเภอบางปะกงฉะเชิงเซาค่ะ ครับ
เกิดขึ้นประมาณสักช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ถามคนที่เข้าไปช่วย คนที่เข้าไปช่วยเนี่ยคือนายอนันต์หลำประเสริฐ
เขาบอกแบบนี้บอกว่ามีคนมาบอกว่ามีคนตกท่อ
ผมก็เลยรีบออกไปช่วยเอาบันไดให้กับคนที่ตกลงไปในท่อปีนขึ้นมา
พอเขาปีนขึ้นมาผู้ชายเสื้อขาวคนนี้เขาก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เพราะว่าผิวมันก็โดนครูดโดนขูดกับพวกปูนกับเหล็กเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็พาไปล้างตัวส่วนตรงนี้ฝาท่อมันชำรุด
พอคนไม่รู้ว่าเดินผ่านไปเหยียบเข้ามันก็เลยร่วงลงไปเลย
ตอนแรกคนที่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็เอ๊ะถามว่าเอ๊ะ
ผู้ชายคนนี้ไม่เห็นเหรอมันเป็นรูเป็นท่ออยู่แล้ว
แต่จริงเนี่ยมันยังเป็นฝาท่อนะ ฝาท่อชั่วคราว ใช่ค่ะ
เอามาปิดไว้ตรงนี้เขาก็นึกว่าเป็นพื้นแหละฮะ
เขาก็เหยียบเข้าไปเต็มสองเท้าเลยปรากฏร่วงลงไปเลย โอ้โห
แล้วนี่ทำไงต่อพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อันนี้คือล่าสุดคุณผู้ชม
ฝาท่อที่มันชำรุดเนี่ยชาวบ้านเขาต้องเอาเนี่ยกล่องไปวางทับตะแกงเหล็กแทน
คืออย่างน้อยเนี่ยคนมาเนี่ยจะได้ไม่เหยียบจะได้เห็นแบบชัดเลยว่าเออ
ตรงนี้มันมีกล่องอยู่ เออเนี่ยชำรุดแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่เขาเหยียบทิ้งน้ำหนักตัวลงไปพอดี